ที่ชื่อเจ๋งเนี่ยเพราะพ่อชื่อเก่งแม่ชื่อแจ๋ว
นี่ถ้าผมมีพี่เนี่ยก็คงชื่อจ๊าบ

แค่อยากจะแนะนำตัวว่าผมเจ๋งนะครับ

เรียนจบก็เข้ามาทำงานเป็นพนักงานออฟฟิศในกรุงเทพ
เพราะที่บ้านผมเนี่ยมันไม่มีงานสาขาที่ผมอยากทำ
ซึ่งเงินเดือนที่ได้เนี่ยก็อยู่ในเรททั่วไป
ที่คุณคุณได้กันเนี่ยแหละ หนึ่งหมื่นห้าพัน

ผมโดนค่าเช่าที่พักไปแล้ว สามพัน บาท

คิดเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ผมได้ต่อวัน
นี่ยังไม่รวมค่าน้ำค่าไฟที่ต้องจ่ายนะ
ผมก็เลยเลือกที่จะเปิดแอร์เฉพาะวันที่ร้อนจริงๆเท่านั้นอะ
เพราะค่าไฟตามหอพักเนี่ยก็คิดแพงกว่าค่าไฟจริงๆจากรัฐ
แต่ก็นะเลือกอะไรมากไม่ได้

และรู้ไหมว่าห้องพักราคาถูกเนี่ยไม่มีทางอยู่ปากซอยแน่ๆ

ค่าวินที่ต้องจ่ายเนี่ยก็เที่ยวละยี่สิบบาท
จากปากซอยไปจนถึงออฟฟิศที่ผมทำงานอยู่เนี่ย
ก็ต้องต่อรถไฟฟ้าไปอีกสิบกว่าสถานี

เดินชมสถาปัตยกรรมอาร์ตในเมืองหลวงไป

คิดเป็น ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของรายได้ต่อวัน

จะครึ่งหนึ่งของรายได้ต่อวันแล้วนะ

ผมจำเป็นต้องลดต้นทุนการใช้ชีวิตแล้วล่ะ

ลืมไปว่าผมยังมีค่าอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงส่งอีกนี่หว่า

คิดเป็น สองจุดหกเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ต่อวัน
อะ กลับมาที่ search หาข้อมูลทางอินเทอร์เน็ต
ผมเองก็ไปเจอข้อความหนึ่งบอกว่า
ใช้รถเมล์ไปทำงาน ผลปรากฏว่าประหยัดกว่าจริงๆนะ แต่ต้องแลกกับการไปสาย
โดนนายด่า ที่หนักกว่านั้นจักแร้เปียก
ก็รถเมล์อะมันร้อน คนก็เบียด
ผมก็เลยคิดว่าเฮ้ยวิธีนี้ไม่ work แล้ว

กลับไปหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตอีกครั้ง

คิดจากตอนแรกค่าใช้จ่ายในการเดินทางผมเนี่ย
ตกวันละร้อยยี่สิบใช่ไหมคูณสามสิบวัน

เพิ่มไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ แลกกับความสะดวกสบายเนี่ยน่าจะ work
ผมรวบรวมความกล้าโทรกลับไปที่บ้าน

แม่ผมให้เงินมาเยอะมากพอที่จะดาวน์รถในเปอร์เซ็นต์สูง

ก็เอานะ แลกกับความสะดวกสบายป่ะ
ตอนนี้ผมก็ใช้ชีวิตแบบแร้ไม่เปียก

เดือนเดือนหนึ่งเนี่ยก็เฉลี่ยเติมน้ำมันไป หนึ่งพันหกร้อย บาท
หรือทะเลถลายหน่อยก็ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาท
เฉลี่ยต่อวันก็ ห้าสิบสามจุดสาม บาท คิดเป็น สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์

ซึ่งมันอาจจะดูเหมือนไม่ได้แก้สักเท่าไหร่หรอกนะ
ไม่เป็นไรหรอกยังไงยังไงก็ค่อยมาประหยัดเอา

ผมเลือกกินข้าววันละสองมื้อ

มื้อเที่ยงกับมื้อเย็นเนี่ยก็ตกมื้อละห้าสิบบาท

รวมค่ากาแฟตอนเช้าก็รวมเป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ต่อวันแล้ว

ผมมีเงินเหลือเพียง สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ จากรายได้ต่อวัน
คิดเฉลี่ยเป็นเงินเหลือ ห้าสิบห้า บาทต่อวัน

ก็จะได้เท่ากับ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือน

คุณว่ามันพอจะทำอะไรไหม

ผมต้องลดค่ากินลงให้ได้

ก็จะหมดเงินไปราวๆห้าร้อยบาท
คาดคะเนได้ว่าน่าจะอยู่ได้ราวๆอาทิตย์หนึ่ง

ผมกลับจากทำงานฝ่ารถติดมาถึงบ้าน

แถมผักที่ซื้อมาเนี่ยก็เริ่มเหี่ยวแล้ว

เพื่อจะไปกินตอนเที่ยงเนี่ยก็ไม่ค่อยจะทัน

ก็เจอทางสว่างที่สี่ที่ห้าก็ว่ากันไป
แต่ดูแล้วเขาไม่ค่อยจะ work สักอันหนึ่งอะ

ให้เด็ดผักริมรั้วมาทำกับข้าวบ้าง
เฮ้ย นี่อยู่ห้องพักเป็นตึกนะเว้ย

แล้วไอ้รั้วบ้านไหนที่ปลูกผักให้ไปเด็ดได้เนี่ย

แล้วไปเดทสุ่มสี่สุ่มห้าเนี่ยจะไม่โดนตำรวจจับใช่ปะ
สุดท้ายมนุษย์อย่างผมก็ต้องจำนวนต่อค่าครองชีพ
ที่ไม่ได้ให้ตัวข้าได้ครองชีพอย่างแท้จริงเลย
เพราะมัวแต่เฝ้าเงินห้าสิบห้าบาทที่เหลือ
ไม่ให้หมดไปกับเรื่องไร้สาระ

ตอนนี้นั่งตั้งคำถามกับตัวเองว่า

แต่เราไม่ได้ใช้ชีวิตอย่างที่ควรจะเป็นเลย

นี่ก็ทำงานสิบโมงเช้าถึงทุ่มนึงแล้ว
เป็นต้องทำงานมากขนาดนั้นจริงๆเหรอแล้วไหนอะชีวิตของคนคนหนึ่ง
ผมไม่รู้หรอกว่าจริงมันต้องโทษตัวเอง
โทษลมโทษฟ้าโทษความรู้จากอินเทอร์เน็ตต่างๆที่ได้รับมา
แต่ผมเชื่อนะว่าหลายคนน่าจะเป็นแบบผม
แล้วคุณเคยสงสัยแบบผมไหมว่า เฮ้ยเราต้องใช้ชีวิตแบบเนี้ยไปอีกนานเท่าไหร่วะ
ซึ่งจริงแล้วชีวิตผมเนี่ยก็น่าจะคล้ายๆกับใครหลายๆคนที่เป็นคนต่างจังหวัด
จำเป็นต้องเข้ามาหางานทำในกรุงเทพ ทำงานในบริษัทใหญ่ๆ ดูมั่นคง
ฟังมาถึงตรงนี้ผมว่าหลายๆคนน่าจะรู้จักผมมากขึ้นแล้วจากตอนแรกที่ผมแนะนำตัวไปว่าผมเจ๋งนะครับ
ซึ่งไหนๆตอนนี้เราก็รู้จักกันแล้ว มันมีคำถามหนึ่งที่ผมยังคาใจอยู่
อยากให้พวกคุณช่วยตอบให้ผมฟังหน่อย ผมยังเจ๋งอยู่ปะวะ